ว่าแต่เป็นงานแบบไหนไปติดตามพร้อมกันครับ
โอ้โห แห่อะไรกันเนี่ยต้องมาเทินเอาไว้บนหัวแบบนี้

โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
นี่ว่าแต่เขาทำอะไรกันนี่ครับ

นี่ฮะนี่คือการรำวงแห่หมรับ

บางคนอาจจะเคยได้ยินบางคนไม่เคยได้ยินมาดูพร้อมกัน
งานนี้เขาจัดในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสี่
ของทางภาคใต้ที่วัดป่าเรียนหรือ
วัดสุมนทาธานหมู่สี่ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าสารา

เขามีการรำแห่หมเนี่ยนะฮะ
เพื่อเป็นการสร้างความสุข
เป็นการร่วมกันทำบุญของชาวบ้าน
และคำว่าหมรับมันหมายถึงอะไร
ผมรับมันก็คือสำรับนั่นแหละฮะ

อารมณ์ประมาณอย่างนั้นเขามักจะจัดกัน

แล้วก็จัดกันรวมกันในหมู่ญาติผู้ใหญ่นี่แหละ

ส่วนภาชนะที่ใช้เนี่ย
เขาก็ใช้กระบุงบ้างหรือว่าเข่งบ้างที่สารด้วยดอกไม้ไผ่

ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของเจ้าภาพนั่นเองนะ ครับ ค่ะ
โดยจะบรรจุและประดับไปด้วยสิ่งของต่าง

เขาจัดขึ้นแบบนี้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วครับ

ตั้งแต่ดูมาคุณยายแบบว่าเอามือแบบยกมาลำโดยที่ไม่ต้องประคองอะ

คอย่นลงมาอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้

คุณจะให้ดิฉันไปเทิร์นต้องเป็นคนที่แบบว่า

คนก็เน้นรำคุณดูอายดิ